ต่อนะครับก่อนจะไปดูบรรยากาศวันไหลสงกรานต์พระ
ประแดงพาคุณผู้ชมมาดูเหตุอาธิกรรมสะเทือนขวัญ

หลานไปฆ่าน้าชายพร้อมกับครอบครัวรวมสามศพ
เพราะเข้าใจผิดว่าน้าชายไปแจ้งตำรวจ
แล้ววันนี้ถูกตำรวจจับครับนำตัวไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพชาวบ้านไปรุมดูลุมด่าสาบแช่งกันใหญ่ครับ
เป็นเสียงของชาวบ้านตะโกนด่าทอผู้ต้องหาแบบนี้
ผู้ต้องหาคือนายนิพนธ์ช้างแก้มหรือว่านายใหญ่ครับ

เป็นผู้ต้องหาไปฆ่านายสำรานเพชรประดับอายุ สี่สิบสี่ ปี
นางสาวรุ้งทิพย์สายทองอายุสี่สิบปี
แล้วก็เด็กหญิงประพัดศรเพชรประดับวัยเพียงขวบเศษ
ก่อนนำศพไปเผาพร้อมบ้านครับเพื่ออำพลางคดี
สุดท้ายเนี่ยก็ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบครับ
รับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด
ตะบนสาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ท่ามกลางเพื่อนบ้านจำนวนมากไปรอดูการทำแผนตั้งแต่เช้า
พร้อมตะโกนด่าทอสาบแช่งผู้ต้องหาด้วยครับ
ทำให้ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเกือบสามร้อยนายต้องรักษาความปลอดภัย
ป้องกันการถูกรุมประชาธรรม
ผู้ต้องหาเขาสารภาพแบบนี้เขาบอกว่า
สุราเข้าไปแล้วก็เสพยาบ้าเข้าไปก่อนเกาะเหตุด้วยความแค้น
เพราะเข้าใจว่านายสำรานซึ่งเป็นน้าชายของตนเอง
ไปแจ้งจำรวจให้ไปจับฐานมียาบ้าและอาวุธปืนในครอบครอง

ก่อนจะหันกลับมาชักปืนขนาดสิบเอ็ดมมยิงใส่

แล้วก็ไปไล่ตามยิงหลังจนกระสุนหมดแมกกาซีนเลยครับ
แล้วก็เอาร่างบังลูกสาวตัวน้อยเอาไว้
เพื่อเปลี่ยนแมกกาซีนใหม่เสร็จแล้ว
ก็เล็งปืนกระบอกเดียวกันไปที่ด้านหลังของน้าสาวหลายนัด
โดยผู้ต้องหาปฏิเสธว่าจะฆ่าเด็กครับ
และไปโดนลูกสาวที่น้าสะพ้ายกอดอยู่ในอ้อมอกและเสียชีวิตทั้งคู่ครับ
เมื่อผู้ต้องหาเห็นว่าเสียชีวิตหมดเลยก็เอาน้ำมันราดเข้าไปแล้วก็จุดไฟเผา
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุก็นำไปซ่อนไว้ในท่อระบายน้ำของญาตินะครับ
ที่อำเภอกุยบุรีก่อนถูกจับตัวได้ในเวลาต่อมาครับ
ผลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตานะครับเป็นที่ปรึกษาสบสิบก็บอกว่า
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีสะเทือนขวัญได้สั่งให้คณะพนักงานสอบสวนเข้ามา
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอย่างละเอียดครับ
มีหลักฐานเอาผิดผู้ก่อเหตุได้ยืนยันว่าตำรวจนั้นทำงานอย่างรัฐกลุ่ม
ทำให้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ในคดีนี้
คนนะครับคือในใหญ่ผู้ลงมือก่อเหตุ
ในข้อหากระทำความผิดฐานช่วยเหลือผู้ต้องหา
ถือว่าคดีนี้คลี่คลายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็น่าพอใจนะครับ